มันก็อยากถามว่าทำไมต้องเป็นลูกของด้วย

แล้วก็อยาก

ด้วยแค่นั้นเอง

แล้ววันนี้

ทำเรื่องขอคัด
ค้านการประกันตัวฮะ

อ่า แต่เท่าที่ผม

ต้องให้อะไร เงินกองทุนเอาไว้ทำอะไร
ตั้งแต่ประกันตัว
ยัน คนเจ็บบางคนโดน
ยิงทุกพลภาพแขน

อนละห้าพันอะไรอย่างเงี้ย เออ ผม

อ่อนแอกว่า อืมแค่นั้น คือคนที่อยู่ในที่แจ้ง
ซึ่งผมพยายามพูดกับเขา

สถาบันของท่าน
ก็ทางการสืบสวนเป็นเรื่องของสถาบัน นะครับก็ตอบอย่างเด่นชัด นะครับเพราะเรามีพยานซึ่งยืนยันแน่ชัดนะครับผมดูจากสถาบันฝั่งตรงข้ามก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ทาง
เน็ตบ้างทางอะไรบ้างนะครับแล้วก็เจอตัวบ้างเฝ้าติดตามบ้าง นะครับพอหลังจากทราบว่าเหยื่ออยู่ที่ไหนก็ไปเฝ้าดูครับผมสามคนยืนยันแน่ชัดครับว่าเขาได้ร่วมรู้เห็นในการที่จะร่วมกัน นะครับแต่ว่าช่วงนี้อยู่ในระหว่างที่สอบสวนนี่เขาให้การภาคเศษว่าการตายครั้งนี้เขาไม่ได้ทำ

คนไหนกล้าเขาก็เหมือนกับเขาก็โชว์ตัวเองว่าตัวเองกล้าไม่กล้าให้เพื่อนยอมรับบางคนเรียนไม่เก่ง ใช่ไหมฮะแต่อยากให้เพื่อนยอมรับว่าเจ๋ง
ก็มีทนายมาเลยทนายก็จะสอนเขา

เขาก็เลือกที่จะมาเป็นเหยื่อ

ที่คุณผู้ชมได้ยินไปเนี่ยคือ

ซึ่งจริงแล้วเนี่ย
วันนี้เราก็อยากจะ

ชุดตำรวจที่ทำการ

แต่ท่านขอปฏิเสธก่อน

แล้วยังต้องทำงานต่อยังต้องตามจับต่อ

เราจะยังคุยเรื่องนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้
เรื่องนี้มันมีความผัวพันกันอยู่บาง

ตอนที่เกิดเหตุนี้เนี่ยมันมีการโยงกลับไปถึงคดี
คดีหนึ่งเมื่อปีห้าเก้าช่วงสงกรานคดีเต้ธนิต
ที่โดนทำร้ายเสียชีวิตตั้งแต่ปี๕๙
ไม่ได้เป็นข่าวนะคะมาเป็นข่าวตอนที่
คุณพ่อของเต้ธนิตผู้ตายเนี่ยไปฟังคำพิพากษา
แล้วก็ตัดสินใจกระโดดฆ่าตัวตายจากตึกของศาลอาญา
ก็เลยเป็นข่าวของลูกชายเขาขึ้นมา
ที่คดีนี้โยงกลับไปถึงเรื่องนี้ได้
เพราะว่าเด็กสองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ
ก็เลยมองว่าตอนคดีของเต้ปี๕๙
ก็มีเหมือนกันข้อมูลที่บอกว่าเกี่ยวไหม
ว่ามีความต่างสถาบันที่เป็นเชื้อไฟให้เกิดวิวาท

แต่พอโยงมาเรื่องนี้นะคะที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ย
เรื่องนี้ตอนที่เกิดเหตุกับทางบิ๊กหรือว่าเอกกมลวิทย์เนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วน้ำหนักคนใกล้ตัวไปทางเรื่องความขัดแย้งสถาบันหมดเลย
แล้วเรื่องนี้ที่ออกมาถ้าตามข่าวก็เป็นอย่างนั้นแล้วจริง
เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุก็อ้างว่า
ก่อนหน้านี้รุ่นพี่ในสถาบันของตนนั้นถูกยิงเสียชีวิต

และเรื่องนี้ทำให้ย้อนกลับไปไม่ไกลค่ะ
เหตุการณ์ของนวมินห้าสิบเจ็ดสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดตุลา
กลับไปปลายเดือนกันยายนเกิดเหตุอีกเหตุหนึ่ง
ที่ปฐุมธานีกับนุอนุสร
ตอนนั้นก็ยังพยายามไม่สรุปว่าเป็นเรื่องของสถาบัน
แต่ดูเหมือนว่าจะใช่จากกรณีที่จับห้าคนนี้นะคะ
หมายจับออกห้าล่าสุดที่จับได้เนี่ย
แต่จะมีขยายผลไปเครือข่ายไหนอีกไม่ทราบ

คือที่พยายามโยงสองสามข่าวให้คุณผู้ชมได้เห็น
เนื่องจากว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องที่มันมีน้ำหนักมากขึ้น
เรายังไม่รวมถึงตัวบุคคลรอบข้างของผู้ตายสามคดีนะคะ
ที่ไปเสียชีวิตจากความข้องเกี่ยวที่สงสัยว่าเกี่ยวกับสถาบัน
คนแรกที่ตายเนี่ยเต้ปีห้าเก้าสงกรานเนี่ย
รุ่นน้องไปงานศพมีถูกยิงเสียชีวิต
กรณีของนุอนุสรที่ตายที่ปฐุมธานีที่หน้าบ้านที่จะทำมาหากินกับแม่ทุกเช้าเนี่ยนะคะ
ก็ลาออกจากสถาบันอาชีวะของตัวเองเรียนอยู่ปีครึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพื่อนถูกยิงเสียชีวิตสองคน
แล้วก็มาล่าสุดนี้กรณีที่เกิดที่นวมินห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
เกิดกับบิ๊กหรือว่าเอกกมลวิทย์เนี่ย
ก็รู้ตัวว่าอยู่เรียนในลักษณะของสถาบันแบบนี้มีความอันตราย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะคุยกันในวันนี้
รวมถึงจะคุยด้วยว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะแก้ปัญหานี้ได้

เพราะว่าเราคุยกันมาดิฉันก็ไม่แน่ใจว่ากี่สิบปีแล้วที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของสถาบัน
แต่ว่าก็ยังไม่สามารถจะทำกันได้อย่างจริงจัง

ท่านแรกที่จะมาคุยกับเราคือคุณพ่อของผู้ที่เสียชีวิตคือพ่อของบิ๊ก
หรือว่าเอกกมลวิทย์นะคะคุณพ่อนรดมสุวรรณทัศน์
อีกหนึ่งท่านดิฉันไม่ได้เจออาจารย์ท่านนี้นานมากค่ะ
อาจารย์จะคุยให้ฟังว่าเรื่องนี้มันมีคำอธิบายเหมือนกันนะว่าทำไมถึงเกิดขึ้นได้
แม้ว่าจะต่างสถาบันต่อให้เป็นกลุ่มที่ต่างสถาบันและไม่เคยเขม่นกัน
แต่แค่สังกัดคนละสถาบันก็เป็นไปได้ที่จะทำให้ถึงปองร้ายกัน
อาจารย์เป็นประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมรังสิตนะคะ
อาจารย์ยังเป็นอาจารย์คณะตำรวจศาสตร์ของโรงเรียนในร้อยตำรวจด้วย
รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูล

คือขออภัยด้วยที่ใช้เวลาเยอะเพราะจริงถ้าโยงจริงตอนรายการแต่ละครั้งที่เราจัดค่ะคุณพ่อ
เราก็มีความสงสัยเหมือนกันว่ามันสามารถโยงกันได้จริงหรือ
โดยเฉพาะข่าวของคดีบิ๊กหรือว่าเอก ใช่ไหมคะว่าตอนนั้นก็สงสัยว่ามัน มันจะเกี่ยวเกี่ยวกับสถาบันได้ไหม
แต่คนใกล้ตัวมองไปเรื่องสถาบันแทบจะทั้งหมดเลยใช่ไหมคุณพ่อ

ตำรวจแถลงข่าวเนี่ยชัดเจนแต่เอาจากที่ตำรวจบอกคุณพ่อในฐานะครอบครัวผู้เสียหาย
ตำรวจอธิบายคุณพ่อว่ายังไงบ้างกับคดีของบิ๊กคะครับผม
ในส่วนของคดีของบิ๊ก ตำรวจเขาก็บอกตอนแถลงข่าวที่บชนนะฮะเขาก็บอกว่า เกี่ยวกับสถาบันแน่นอน
แต่ที่แรกที่เขาตั้งประเด็นไว้สามประเด็นเนี่ย ในตัวของคุณพ่อเองก็เชื่อเพราะว่าเป็นเรื่องของสถาบัน
เพราะมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้คุณพ่อเชื่อว่าเป็นเรื่องของสถาบันแน่นอน
เพราะว่าเอกเนี่ยเขาไม่เคยมีปัญหา กับคนกลุ่มไหนเลยไม่เคยมีเลย
คุณพ่อต่อให้ต่อให้เอกเนี่ยนะคะสังกัด สถาบันที่ที่มีความขัดแย้งกับอีกสถาบันหนึ่งอย่างชัดเจนมาตลอดยาวนานเนี่ย
แต่ตัวเขาตัวเขาไม่เคยมีเรื่อง
ไม่เคยมีเรื่อง อันนี้หมายความว่าบางครั้งบางทีเนี่ยตอนที่เขาเข้าปีหนึ่งจนถึงปีสอง
เพราะปีหนึ่งเป็นรุ่นน้องใช่ไหมฮะก็ปีสองก็เป็นคนคอยดูแล
พอเขาโตมาปีสองปีสองก็ดูแลปีหนึ่งตอนแต่ตอนที่เขาอยู่ปีหนึ่งเนี่ย
รุ่นพี่ก็มีการอบรมในลักษณะอะไรซึ่งผมก็ไม่ทราบนะฮะ
แล้วพอมาปีสองเขาก็ต้องอบรมรุ่นน้องตามที่รุ่นพี่เคยอบรมมา
ก็ต่างคนต่างดูแล ไปอย่างกลับบ้านก็ใครอยู่เส้นสายนี้ก็จะมีรุ่นพี่ประกบไปส่งตลอดเวลา
มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะแต่พอปีสามปีสี่เนี่ยคือเขา
นักศึกษาส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าจะเรียนก็แบบลูกผมก็จะตั้งใจเรียนไปเลย
ก็จะไม่ค่อยได้ยุ่งแล้วในส่วนตรงนี้แต่ในปีหนึ่งปีสองเนี่ย
ผมว่าในส่วนของสถาบันแต่เขาคงไม่บอกกับพ่อแม่หรอก นะฮะ

คือถ้านอกสายตาก็ไม่สามารถการันตีได้เนอะพ่อ

แต่เขามีฟกช้ำดำเขียวมาให้เห็นไหมคะ

เกี่ยวกับระบบในโรงเรียน

ว่าถ้าเกิดว่า ไม่ใช่แบบว่า รับน้องเหรอรับน้อง
ก็อาจจะเป็นระบบซึ่งมันเหมือนกับทหาร

ให้เรียกบิ๊กหรือเอกดีคุณพ่อ อะไรก็ได้ครับ

นึกไม่ออกว่าจะเป็นคนกลุ่มไหน

เชื่อว่าเป็นเรื่องต่างสถาบันก็นึกไม่ออกว่าใครที่อยู่ในสถาบันอีกสถาบันหนึ่ง

คือถ้าเราย้อนดูเทปนะคะคุณผู้ชมคือก็จะมีคำอธิบายที่บอกว่า
คือแค่สังกัดคนละสถาบันไม่จำเป็นต้องเคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำ
แต่ถ้ารู้ว่าอยู่คนละสถาบันก็อาจจะเหมือนกับก็อาจจะไม่ชอบหน้ากันได้อย่างนี้หรอพ่อ

คือจริงๆแล้วเนี่ย ผู้กำกับสอนอเป็นคนบอกผมเองนะสอนอลำพาวเขาบอกว่า
จริงแล้วกลุ่มนี้ เขาจะมาเล่นงานกับอีกคนนึง แต่พอดีเขาไม่เจอคนนั้น
เขาก็เลยหันมาเจอ

เจอบิ๊กแล้วก็ ก็ติดตามมาตลอด
จริงเขาตามใครคุณพ่อรู้ไหมตำรวจบอกไหมคะ

เขาจะมาทำร้ายอีกคนหนึ่งเขาจะมาจ้องเล่นงานอีกคนนึง
ซึ่งตำรวจบอกพ่อไหมว่าอีกคนนึงที่เขาจะหาตัวอยู่เนี่ย
แล้วดันมาเจอบิ๊กก่อนคนนั้นน่ะรู้จักกับบิ๊กไหม
เป็นเพื่อนบิ๊กเป็นรุ่นพี่หรือเป็นรุ่นน้องบิ๊กไหม

เอ๊ะแล้วเดี๋ยวยังไงคะคือไม่เจอคนนั้นแล้วมาเจอบิ๊กเพราะอะไร

ใช่เพราะว่าเอกอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีเรามันดีมาก
ยังไงผมไม่เข้าใจเพราะว่าโซเชียลเอกเนี่ยพอเวลาช่วยแม่ขายของเขาก็จะมาลงโซเชียล ในความคิดของเขานะฮะ
ก็คืออยากให้เพื่อนฝูงอยากจะให้คนรู้จักมาทาน

แล้วพอนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะเปิดเฟซบุ๊กเพราะว่าเอกเขาไปลงเฟซเฟซบุ๊กไว้ ค่ะ
เขามาเจอเขาอาจจำหน้าได้หรือยังไงตรงนี้
แล้วเขาเห็นป้ายเห็นร้าน นะฮะเขาก็พอจะทราบว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้เคยคุ้นๆอะไรอย่างนี้มากกว่า
คือมันบอกตัวว่าเป็นใครและบอกที่ว่าอยู่ไหน

ยังยืนยันคำเดิมว่าคือบิ๊กหรือว่าเอกเนี่ยไม่มีศัตรูแน่

แต่สังกัดหมายถึงสถาบันที่เขาเรียนอยู่ อาจจะเป็นสาเหตุได้

อาจารย์มันมีคำอธิบายไหมคือดิฉันเข้าใจนะคะว่าอะไรมันก็เป็นไปได้
แต่แต่มันขนาด ต้องทำร้ายหาตัวตามตัวเฝ้าดูแล้วลงมือเนี่ย
มันไม่ควรจะมีความแค้นเป็นองค์ประกอบหน่อยเหรอคะ?
ครับจริงๆแล้วต้องเรียนว่าปัญหาน้องๆนักเรียนอาชีวะทะเลาะวิวาทกันเนี่ย
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยในทางวิชาการเขามีศัพท์อยู่คำหนึ่งเขาบอกว่า
วัฒนธรรมรอง วัฒนธรรมรองคืออะไร
หมายความว่ากลุ่มคนที่มีค่านิยมความเชื่อทัศนคติเนี่ย
ที่แตกต่างกันจากมาตรฐานของสังคม
เช่นน้องเขาอาจจะรู้สึกว่าความนิยมค่านิยมความเชื่อเขาต้องทำที่มันดูกล้าหาญ

แต่ความกล้าหาญของเขาเนี่ยปรากฏว่าถูกชักจูงชักนำไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
หรือกรณีคำถามที่ถามว่าทำไมไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ไปฆ่ากันได้
ศัพท์อยู่คำหนึ่งทางวิชาการเขาบอกว่าเป็นอาชญากรรมแห่งความเกลียดชัง
หรือ hate crime หมายความว่าไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
แต่อาจจะมีความแตกต่างด้านความคิดความเชื่อทางศาสนาความเชื่อทางการเมือง
ความแตกต่างด้านสีผิวเจอกันเนี่ยก็ทำร้ายกันได้
อาจจะทำร้ายจนถึงกระทั่งฆ่ากันทำให้เสียชีวิตก็เป็นไปได้นะครับ
อาจารย์สิ่งที่มันติดตัวเราเราพอมองเห็นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสีผิวนะคะหรือรูปร่างหน้าตา
อันนี้พอจะเห็นความต่างได้ด้วยตา
หรือแม้กระทั่งเรื่องความเชื่อความคิดอะไรก็แล้ว
แต่อันนี้เราเห็นอย่างการเมืองหรือเรื่องอื่นใด

แต่อันนี้คือถ้าสมมุติจะเทียบ
ถ้าจะเทียบคือเขาก็มาอยู่สถาบันนี้
คือมันไม่ได้มาแต่อ้อนแต่ออกไงอาจารย์

ก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายเติบโตไปทำการทำงานหมดแล้ว
คือในช่วงเวลาสามสี่ปีมันจะฝังได้ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์

จริงแล้วเป็นรากเง่าของปัญหาสังคมไทยนะครับ
ในความขัดแย้งระหว่างสถาบันโดยเฉพาะสถาบันอาชีวศึกษา
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาที่เกิดมาในสังคมไทยนานแล้วถูกไหมครับ

แล้วก็ต้องยอมรับตรงกันว่าเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าการปลูกฝังค่านิยม
ที่ไม่ถูกต้องจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
หรือระบบการถ่ายทอดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
หรือกลุ่มคนความเชื่ออย่างที่พูดคุยกันนะครับ
ฉันอาจจะต้องมาดูว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาที่รากเง่าอย่างไร

ในต่างประเทศเนี่ยก็มีสถาบันอาชีวศึกษานะครับ
ทำไมเขาไม่ยกพวกทำร้ายกัน เหมือนกับในบ้านเรา
หรือว่าเราสังเกตดูมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศไทย
ทำไมไม่ยกพวกมาทำร้ายกันในของระหว่างมหาวิทยาลัย

และที่สำคัญลองสังเกตดูได้เวลาน้องๆเขาก่อเหตุ
ในกรณีที่แบบก่อเหตุหลายสิบคนนะครับ

ตลาดร้านค้าชุมชนห้างสรรพสินค้า

เพราะอะไรเป็นที่จุดสนใจของคนทั่วไปไงครับ
คือต้องยอมรับนะครับว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย

ต้องการพื้นที่ยืนในสังคมให้รู้ว่าตัวเองมีตัวตน
แต่เนื่องจากระบบการศึกษาบ้านเราเราคัดคนนะ
ไม่ใช่เราคัดคนที่เก่งขึ้นมาหรือคนไม่เก่ง
ทำให้มีความรู้ความสามารถเท่าคนเก่ง

คนเก่งเท่านั้นถึงจะไปเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้
ส่วนคนไม่เก่งอาจจะไม่ชอบเรียนหนังสือ
แต่มีความสามารถด้านอื่นเนี่ยเขาไม่มีทางไป
เราต้องสร้างหนทางให้กับเขาเราต้องสร้างเส้นทาง
จริงแล้วเนี่ยอาชีวศึกษาเนี่ยนะครับเป็นตลาดแรงงานที่ยังขาดแคลนอย่างมาก

ต้องสร้างอนาคตเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับเขา
ที่ที่อาจารย์บอกคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินนะคะ
ว่าจริงตลาดแรงงานต้องการเด็กสาย

คือไม่พอนะ ออกมาเท่าไหร่ก็ไม่ ไม่พอ

ทำไมเราไม่คิดเราทำอาชีวะไทยสู่อาชีวะโลกไม่ได้หรอครับ

คือเราไม่สามารถจะบอกว่าทั้งหมดทุกสถาบันมีปัญหาเดียวกัน
ไม่ใช่นะคะก็แล้วแต่ปัจเจกแต่ละสถาบันไป
ทีนี้คุณพ่อตอนที่เกิดเหตุใหม่เราได้คุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์นะคะ
แล้วก็ทางครอบครัวทางครอบครัวคุณพ่อเนี่ยสงสัย
ว่าบิ๊กเนี่ยโดนตามตั้งแต่ต้นปี

รถที่มาเฝ้าหน้าบ้าน

อันน่าสงสัย แต่สรุปสุดท้ายถ้าสมมุติเป็นกลุ่มนี้ที่ลงมือก็คงจะไม่ใช่รถคันนั้นแล้วนะ ใช่ไหมคุณพ่อ คุณพ่อได้ถามตำรวจไหมว่า ครับผม
หรือว่าได้เล่าให้ตำรวจฟังไหมคะว่ามันมีแบบนี้นะ
เกี่ยวกันไหมหรือจะมีอีกไหมคะ

แต่เล่าให้ผู้สื่อข่าวที่มาสัมภาษณ์ผมฟัง
ซึ่งตรงนี้ตำรวจก็น่าจะรู้น่าจะทราบนะฮะ
แต่ผมในส่วนของตัวของผมเองผมคิดว่า พื้นที่ใคร
สมมุติว่าของผมแต่ก่อนอยู่ลาดพร้าวใช่ไหมครับ
ก็มีสายของนักศึกษาฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในในกลุ่มในใน
ระแวกนี้ก็จะมาดูมาเช็ค
อย่างถ้าเกิดย้ายไปนู่นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่แถวนู้น
แบ่งสายชัดเลยเหรอคุณพ่อ ก็เหมือน
เหมือนกับแบ่งพื้นที่ชัดเลย ใช่ก็เหมือนกับที่ผมเคยพูดให้ฟังไง
ก็คือแบบปีหนึ่งปีสองเลิกเรียนใครอยู่แถวไหน รุ่นพี่ก็ต้อง ไป อืมอืม
ว่าสายนี้ก็ต้องมีหลายคนถูกไหมฮะ
ใครอยู่สายนี้ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งคอยไปส่ง
มันก็มีก็มีรับทุกสายแหละฮะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียง
เป็นเสียงคุณแม่ตอนเราสัมภาษณ์คุณแม่ด้วยนะคะ
แล้วก็คุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุเนี่ยคือ
ประมวลดูแล้วฟังจากหลายคนที่อยู่ใกล้ตัวของผู้ตาย
ก็คือบิ๊กเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องของสถาบัน
และเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
จะย้อนไปเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดกับบิ๊ก
คือเหตุการณ์ที่เกิดกับนุอนุสรที่จังหวัดปฐุมธานี

อันนั้นโดนตามแล้วก็รอเช้าตรู่ไปซื้อของมา

ก็โดนยิงเสียชีวิตที่ร้านของแม่เช่นเดียวกัน

จนถึงตอนนี้ค่ะเท่าที่ครอบครัวคุยกันแล้ว
คิดว่าสาเหตุที่ที่บิ๊กโดนทำร้ายเนี่ย
น่าจะมาจากเรื่องสถาบันการศึกษาหรือเปล่าคะ
ก็คือในส่วนรวมในส่วนรวมและส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็คนเขาก็จะคิดกันอย่างนี้กันนะคะ
แล้วแม่กับพ่อล่ะคะ

หรือว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอื่นคะ
ก็คงจะต้องเกี่ยวกับพวกสถาบันอย่างนี้ค่ะ

หลังจะมีข่าวบ่อยตรงนี้
อย่างอะไรอย่างนี้มันมี
คิดว่าจะต้องเป็นสถาบันคู่อลิหรือเปล่า
คือใจใจแม่คิดอย่างนี้ไงคะ

คุณแม่ก็นึกไม่ออกเลยว่าอยู่ดีทำไมบิ๊กถึงโดนยิงใช่ไหมคะ
ใช่ถูกค่ะทำไมมาทำไมมาทำอย่างนี้แล้วเลยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นคู่อลิหรือเปล่าที่คอยจ้องอยู่แล้วหรือเปล่า
คือเนื่องจากในข่าวเนี่ยนะคะ
คุณพ่อบอกว่าบิ๊กเนี่ยโดนตามมาตั้งแต่ช่วงต้นปี

คือตอนนั้นน่ะบิ๊กเขายังเรียนอยู่มหาลัย

เขากลับจากมหาลัยทุ่มนึงแล้วเข้ามาช่วยพ่อขับแท็กซี่
เขาก็กลับมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันเขาก็ทำของเขาอย่างนี้
จนมาก็เขาขับแท็กซี่ได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งแล้วเขาก็มาจอด
แล้วเขากลับบ้านแล้วเขาบอกว่าแม่มันมันมีรถแปลกมาจอดนะผมอะ
ไม่เคยเห็นเลยยังไงแม่ช่วยมาดูหน่อยนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเออแล้วแม่แล้ว
แล้วแม่ก็ลงมาดูอย่างเงี้ยค่ะพอลงมาดูมันก็เออบางทีมาตีห้ามั่ง
ตีหนึ่งมั่งตีสามมั่งแล้วช่วงนั้นอะพอดีแล้วนี่ก็เลยบอกว่า
แม่ครับผมยังไม่กลับบ้านพักนึงนะเดี๋ยวผมจะไปนอนบ้านเพื่อน
แล้วแม่แล้วแม่ก็เป็นห่วงแม่ว่าเออไปเถอะลูก
คุณผู้ชมคะขอคุยกับหนึ่งคนนะคะเป็นเพื่อนสนิทของบิ๊กนะคะ
เราใช้นามสมมุติว่าชื่ออาร์มนะคุณพ่อนะอาร์มสวัสดีค่ะ

อาร์มครับพอดูตำรวจจับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุได้อะ อาม อามรู้จักไหม

เคยได้ยินกลุ่มเนี่ยสี่ห้าคนหรือมีกลุ่มใดก็แล้วแต่
บิ๊กเล่าให้ฟังไหมคะอามว่ามีคนตามเราเราทะเลาะกับกลุ่มนั้น
กลุ่มนี้จะเล่นงานเราคือมีอะไรประเภทนี้ไหม?
ไม่มีนะครับ มีแต่แบบว่ามีคนตามเฉย
เออตอนที่บอกว่าเล่าว่าคนตามนี่เล่าว่ายังไงคะอาม
ก็บอกว่ามีรถมาจอดที่หน้าบ้านเขานะครับบ้านเก่า
เขาบอกเป็นรถยนต์ช่วงดึกอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เขาก็โทรมาบอกเพื่อนบางทีเพราะว่าผมชอบเข้าไปนั่งบ้านเขาไงครับ

เขาก็กลัวความปลอดภัยก็เลยโทรมาบอกว่าเออช่วงนี้แบบว่าเหมือนว่าจะมีคนตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยแบบให้พวกผมเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาแล้วกัน
อามแล้วตอนที่บิ๊กเล่าให้ฟังว่ามีคนตามแล้วเตือนเพื่อนว่าอย่าเพิ่งมาที่บ้านเนี่ย
ตอนนั้นน่ะบิ๊กรู้ไหมว่าถ้าตัวเองถูกตามถูกตามเพราะอะไรคะ?
ทีนี้เขาเขาก็ไม่ไม่น่าจะรู้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเขารู้ก็คงจะเป็นเรื่องสถาบันครับ
บิ๊กเป็นบิ๊กเป็นคนที่มีศัตรูเยอะไหม?

เคยทะเลาะกับคนเยอะไหมคะ?
ทะเลาะกับคน แทบ จะไม่มีเลยนะถ้าแบบว่าเจอกันข้างนอกทะเลาะไม่มีครับ อืม
มีเคยคำเมนต์กับกลุ่มไหนไหมคะ?
คำเหม็นไม่ไม่ผมไม่ทั้งเท่าที่ผมคุยมาคบมาก็ไม่เคยมีเรื่องกับแบบกับภายนอกเลยนะพี่
แบบเจอหน้าอะไรอย่างนี้ไม่เคยมีเลยครับ
แต่ก็บอกว่ามีคนตาม
ใช่ครับคือมันนานแล้วไงครับ
อามคือบิ๊กเนี่ยนะคะตอนก่อนที่จะเกิดเหตุกับเขาเนี่ยเอ่อ
มันมีข่าวที่ปฐุมที่อีกสถาบันหนึ่งเนี่ยนะคะ
เด็กอีกสถาบันหนึ่งถูกยิงที่หน้าร้านขายของตัวเองเหมือนกัน
ตอนที่มีข่าวนั้นเนี่ยบิ๊กได้มาคุยกับอาร์มไหมว่า
มันมีเรื่องแบบนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
หรือเขามีความกังวลใจอะไรพอมีข่าวนั้นไหม?
เขาไม่เคยพูดเลยครับเพราะผมก็ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ฟังข่าวเท่าไหร่
ก็เพิ่งมารู้ว่าเออมีมีเด็กโรงเรียนฝั่งตรงข้ามโดนจริงเหมือนกัน
ผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันแต่เขาไม่เคยไม่เคยพูดเลยครับเรื่องพวกฝั่งตรงข้ามโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย งั้น
งั้นแสดงว่าตอนที่มีข่าวเนี่ยนะคะทั้งบิ๊กทั้งอาร์มก็ไม่รู้เนาะว่า
แบบสถาบันฝั่งตรงข้ามก็ถูกทำร้ายเหมือนกันไม่เคยรู้มาก่อน

อย่างนั้นแปลว่าเมื่อไม่รู้ข่าว ตัวเองก็ไม่ได้มีข้อมูลแบบใกล้ตัวด้วยว่า
จะมีการทำร้ายกันกลับคืนหรือแก้แค้นกันกลับคืนก็ไม่มี
ใช่ครับผมว่าถ้าถ้ามีถ้าเขาคิดเขาก็คงจะไม่ไม่กล้าออกมาเปิดแบบว่าขายของอะไรเงี้ยครับ ตอน
ก็คือเขาเปิดขายอยู่ตรงนี้นะเออมากินได้มาอุดหนุนได้

คือแบบถ้าคนไม่มีเพื่อนจะไม่ไม่ไม่สามารถดูครับ
เขาไม่กลัวเหรอว่าแบบเปิดเผยตัวอย่างนี้เดี๋ยวคนจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน
ส่วนส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมากกว่า
เข้าใจเข้าใจค่ะว่าแบบเออเราก็มีเฉพาะกลุ่มเพื่อนเราอะเนอ
ในเฟซบุ๊กเราก็เซ็ตเอาไว้เฉพาะเพื่อนใช่ไหม
แต่ไม่กลัวหรอกว่ามันจะมีใครเป็นเพื่อนใครส่งต่อไปเอ๊ะไม่บอกดีกว่า

ไม่เคยพูดนะครับเพราะว่าเขาก็
คือในความคิดผมคิดว่าเขาคงคิดแบบเออ
เขาใกล้จะจบแล้วแบบมันไม่มีอะไรแล้วมั้งอะไรประมาณเนี้ยครับ อืมอืม อ่า
วันนี้ที่พี่คุยกับอาร์มเนี่ยนะเหมือนกับที่พี่คุยกับก่อนหน้านี้
ตอนที่เกิดเหตุกับบิ๊กใหม่เลยคือก็ไม่มีประวัติเลยว่า
บิ๊กมีปัญหากับใครแบบเฉพาะตัว

แต่การที่ไปสังกัดสถาบันแห่งหนึ่งก็เป็นสาเหตุ
คนรอบตัวบิ๊กบอกเหมือนกันว่าคงเป็นเรื่องนี้แหละ
ใช่ครับผมผมในความคิดผมก็คิดว่าเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียว
เพราะว่าในปกติผมคบกับเขามาถ้ามีเรื่องข้างนอกอย่างเงี้ย
เขาก็จะโทรมาหาผมตลอดนะครับโทรหาเพื่อนรู้จักสนิทกัน
วันสองวันก่อนเกิดเหตุบิ๊กไม่เคยบ่นอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยบ่นไม่เคยพูดนะครับแต่แค่โพสต์โพสต์เฟซทำนองที่เกี่ยวกับธรรมะอะไรอย่างเงี้ย
อามคะได้ข้อมูลยังไงพี่ขอบคุณอาร์มอีกครั้งหนึ่งนะ

เดี๋ยวขอเวลาช่วงที่เหลือของช่วงนี้นะคะ
ขอย้อนกลับไปคดีก่อนน่าจะเกิดกับบิ๊กนะพ่ออาจารย์
คือว่าเกิดกับบิ๊กเนี่ยสิบสองตุลา
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ยี่สิบห้า กันยายน
เกิดที่ปฐุมธานีคนที่เสียชีวิตเนี่ยนุอนุสร
นุเนี่ยเรียนอยู่ที่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งนะคะ

แล้วก็มีเหตุให้เพื่อนเขาเสียชีวิตไปสองคนจากการโดนทำร้ายเหมือนกัน
ตัดสินใจลาออกแล้วก็มาเรียนที่สถาบันอื่นนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็โดนตาม
แล้วก็ถูกสังหารที่ร้านที่เขาทำมาหากินกับแม่เขานั่นแหละ

เราจะย้อนกลับไปวันที่เราสัมภาษณ์เรื่องนี้กัน

คุณน้าตั้งแต่เกิดเหตุเช้ามืดเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นตัวคุณน้าเอง

คิดว่าเรื่องเนี่ยน่าจะเกิดจากความเจ็บแค้น

เรื่องอื่นก็ตัดประเด็นไปแบบว่า

คือแบบว่าตำรวจเขาเปิดดูในโทรศัพท์ของผู้ตายอะ
คือเขาลงในไลน์แบบเหมือนมีการท้าทายกันนะคะ

มันมีหลายข้อความที่หลานเป็นคนโพสต์แบบว่าโจ๊กปฐุมวันเจอเจอได้ทุกเมื่ออะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าอ้างชื่ออ้างชื่อสถาบันปฐุมวันนะคะ
อืม เรียนอยู่กี่ปีคะ
เขาเรียนปฐุมวันอยู่ปีครึ่งค่ะ

เขาออกมาเพราะว่าช่วงนั้นแบบว่านักศึกษาที่สถาบันนี้เขามีเรื่องกันเยอะค่ะ
มีเรื่องกันบ่อยแล้วทีนี้แม่เขาก็เป็นห่วงเพราะว่าเขาต้องขับมอเตอร์ไซค์ไป
เขาก็เลยต้องแบบว่าย้ายสถาบันดอบการศึกษาไว้หนึ่งปี
แล้วก็ย้ายย้ายมาวลัยลงกรค่ะ
ผู้ตายเนี่ยปกติแล้วเป็นคนเกเรมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบ่อย

ทุกคนระแวกนี้แบบว่ารักเขาทุกคนเพราะเขาเป็นเด็กเป็นเด็กดีอะเป็นเด็กเรียนแล้วเขาก็

แล้วน้องก็ไม่ได้เป็นคนเกเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไปเรียนตามปกติ เรียนก็เรียนดีมากเลย

คือตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเหตุที่เกิดขึ้นกับนุหรือว่าอนุสรเนี่ยก็
ก็ทำให้ครอบครัวแล้วก็คนใกล้ตัวก็งงเหมือนกัน
เพราะว่าคือถ้าสมมุติเราฟังตามที่คนรอบตัวให้สัมภาษณ์เนี่ยก็คือว่า
เขา ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
ก็ทำมาหากินเหมือนกันเหมือนบิ๊กเลยค่ะ
ก็ทำมาหากินช่วยแม่ตื่นตีสามไปตลาดกลับมาไปรับแม่ออกมา
แล้วก็มาขายของคือก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็เพื่อนเองก็นึกไม่ออกว่าจะไปมีเรื่องไปมีราวอะไรกับใครได้นะคะ
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็นอกเหนือจากน้าสาว

ร้องขอชีวิตหลานเอาไว้ด้วยตอนนั้น
ก็มีอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนสนิทของนุที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้
เช่นเดียวกันนะคะว่านุไม่มีเรื่องกับใคร
แต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องสถาบันที่ทำให้นุตายเหมือนกัน
คือนุเนี่ยเขาเป็นคนบุคลิกยังไงเป็นคนขี้เล่น
สนุกสนานหรือว่าเป็นไงไปดูน่ากลัวไหมเพราะว่าเขาตัวโตเนอะ

ไม่เลยครับเป็นคนที่เล่นมากกว่าผมเข้ากับคนง่ายครับเป็น
คนดีช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน
อันนั้นชัดเจนนะคะทีนี้นุเนี่ยเป็นคนที่ดูดุไหม?
หมายถึงว่าคือท่าทีเขาถ้าคนไม่รู้จักไม่สนิทเนี่ยนะ
เขาจะเป็นคนที่ดูดุไหมคะ?
ไม่เหรอครับผมเป็นคนตัวใหญ่ๆเลยไม่ ดูดุขนาดนั้นอืม
แล้วเวลาเขาพูดเนี่ยเขาเป็นคนเสียงดังที่แบบใครฟังแล้วมันจะแบบมันจะสะดุดหูไม่เข้าหูได้ไหม

อันนี้เสียงไม่ดังครับผมถ้าคุยก็คุยกันปกติถ้าคุยกับเพื่อนนะครับผม
แล้วแบบเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนนี่แบบเป็นหัวโจกเลยไหมเป็น
หัวหน้าแก๊งไหมด้วยความตัวโต
ไม่ค่อยได้ออกไปที่ร้านหรือไปข้างนอกอะไรมากมาย คือที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรค่ะคือถ้าถ้าสมมุติเรายังไม่ได้ฟันธงว่าเป็นเรื่องสถาบันก่อนนะเออ จะจะไปมองหน้าใครแล้วเหมือนกับแบบแหมมันไม่ถูกชะตากัน ครับ
จะไปพูดใส่ใครแล้วมันแบบฟังไม่เข้าหูกันคือสาเหตุนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
มันจะไปให้น้ำหนักเยอะที่สุดคือเรื่องของสถาบัน

อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเพราะผมเป็นเพื่อนที่บ้านเพราะ ผมผู้ตายเขาไม่เคยเล่าเรื่องสถาบันให้ผมฟังเท่าไหร่ อ่า นุนุกับ
นุ๊กกับเอนี่คุยกันทุกวันไหมคะ ใช่ครับผมพอดีผมขาย

แล้วนุ๊กเขาเล่าเรื่องที่สถาบันให้ฟังบ้างไหม
หมายถึงตั้งแต่ตอนที่เขายังเรียนอยู่ที่เดิมอะนะ

เขาว่าเขามีเล่าให้ฟังบ้างครับแต่ไม่เคยเล่าเรื่องว่า
เคยทะเลาะใครบาดหมางกับใครไม่เคยเล่าให้ฟัง
เขาเคยแบบเหมือนกับไปรวมกลุ่มกันแล้วแบบไป ท้าตีท้าต่อยกับใครไหมคะ
ไม่มีครับที่แบบไปรวมท้าต่อยกับใคร
แต่ถ้ามีแบบก็คือแบบ มีแค่ไปสถาปนากับโรงเรียนเก่าครับผมในพวกเนี้ยครับ
คุณผู้ชมคะพอมันออกมาในลักษณะที่ว่า

แต่ละคนที่ถูกกระทำเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องแบบ
เฉพาะของตัวเองนะคะแต่ว่าด้วยความสังกัดสถาบัน
ก็ทำให้ถูกทำร้ายได้
อาจารย์ ดิฉันถามอย่างนี้มาไม่รู้กี่คนแล้ว

ต้องทำหลายมาตรการควบคู่กันไปนะครับ

จากรุ่นสู่รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
รุ่นพี่ที่เกเรแล้วออกไปแล้วแล้วไปกระทำความผิด
แล้วยังมาติดต่อน้องเนี่ยต้องมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้
นะครับอย่างที่เรียนไปคือวัฒนธรรมรองของเขา
กลุ่มของเขาต้องมาให้อิงตามบรรทัศน์ของสังคม

อาจารย์แต่แต่อันนี้มันใช้เวลายาว
นี่ครับกำลังจะพูดประเด็นต่อไป คือเรากำลังจะต้องบอกว่าทำหลายมาตรการ ว่า
ประการที่สองคือการบังคับใช้กฎหมายการป้องกันอาชญากรรม

แต่นี่คือตำรวจก็คือตอนสุดท้ายแล้วบังคับใช้กฎหมาย

ที่ดูแลน้องๆเขาในการป้องกันการทะเลาะวิวาทกันโดยเฉพาะได้ไหม

คือรูปแบบไหนก็ตามนะครับแต่มีหน้าที่คือ
เราบอกว่าที่ผ่านมาจะมีสารวัตรนักเรียนใช่ไหมครับ
แต่หน่วยงานนี้อาจจะบอกว่าดูแลน้องๆเขาโดยเฉพาะในการป้องกันการก่อเหตุ
เช่นคุณพ่อบอกว่าน้องมีคนติดตามมาก่อน
รถไปจอดซุ่มในที่เปี่ยวอะไรก็ตามน้องเดินมีการสะกดรอย
สมมุตินะครับ หน่วยงานนี้จะเข้าไปตรวจสอบก่อนเลย
เกี่ยวข้องกับการเกลียดชังเรื่องนี้ไหม
ยกตัวอย่างนี้นะครับตำรวจสวีเดนเขามีปัญหาเยอะ
เรื่องคนข้ามเพศคนหลากหลายทางเพศเนี่ย

ตำรวจเขาเอาคนที่เข้าใจเรื่องเหล่านี้

แล้วมาแก้ไขปัญหาคนที่ตกเป็นเหยื่อจากอาชญากรรม
แห่งความเกลียดชังคนเป็นเหยื่อคนข้ามเพศอะไรพวกนี้
มาทำงานแก้ไขปัญหาปรากฏว่าสถิติอาชญากรรมเหล่านี้ลดลงนะครับ
และตำรวจได้รับการยอมรับเหมือนกันบ้านเรานะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปโยนภาระให้ตำรวจอีก
เราเสนอว่ามีไหมหน่วยงานที่ลักษณะแบบนี้ในการแก้ไขปัญหา
ประการต่อมานโยบายการศึกษาของประเทศ
เราจะไปกีดกันว่าคนเก่งเท่านั้นต้องไปเรียนแพทย์
หมายถึงว่าคนประสบความสำเร็จเท่านั้นต้องไปเรียนแพทย์วิศวะ
จริงแล้วไม่ใช่นะน้องเขาเนี่ย
เขาอาจจะมีความสามารถด้านอื่นแต่เราพัฒนาเขาได้ไหม
ก็ได้บอกว่าเราเปิดประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ย
ตลาดแรงงานอาชีวะประเทศไทยต้องการอีกเยอะ
และเปิดประชาคมอาเซียนเราพัฒนาความสามารถเขาได้ไหม
ไปสู่ระดับชาติระดับโลกทำไมเราจะทำไม่ได้
ประการต่อมาเราสร้างเครือข่ายสิครับ
ที่เก่งประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับ
ผมก็เคยไปพูดคุยเขาบอกวันหนึ่งตอนเป็นเด็กเป็นไปตามวัยนะครับ
วัยรุ่นก็คึกขนองมีกลุ่มเพื่อน ก็เนี่ยลุยยกพวกทำร้ายร่างกายด้วยความสนุกสนาน
แต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงถึงขนาดนี้ ท่านนั้นก็บอกผมนะครับ
เราก็ดึงคนเหล่านี้เข้ามา แต่แน่นอนรัฐก็ต้องมาดูแล
เช่น สร้างแรงจูงใจลดภาษีให้เขาค่าน้ำค่าไฟเป็นข้อเสนอ
เขาจะได้เป็นสร้างเครือข่ายคนหนึ่งก่อไปห้าคนสิบคน
ถ้าทำเลยทำเดี๋ยวนี้ ประการต่อมาสร้าง role model ครับ
นักเรียนอาชีวะที่รุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จและสนับสนุน
แล้วกลับมาถึงรุ่นน้องกลับไป แล้วไปดูระบบการศึกษาของเขา
อย่างที่คุณพ่อบอกว่ามาเรียนแล้วทำไมกลับไปที่บ้าน
บางทีมีเนื้อตัวตามร่างกายมีร่องรอยฟกช้ำดำเขียวแสดงว่าเกิดอะไร

ถ้าเราบอกว่าสถาบันการศึกษาไม่ได้รับการไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควร
เด็กเข้ามาเรียนหนังสือกลับไปเนื้อตัวตามร่างกายฟกช้ำดำเขียว

นั่นหมายความว่าถ้าเขาถูกกระทำจากคนในสถาบัน
สมมุตินะครับ สะท้อนให้เห็นว่าเขาก็จะไปกระทำความรุนแรงต่อคนสถาบันอื่น
มันเป็นการปลูกฝังกันเรื่อยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ที่อาจารย์กฤษณพงศ์บอกค่ะคุณผู้ชม

คือต้องเรียนว่าสังคมเราไปคาดหวัง

ใช่ครับต้องหลายปัจจัยต้องทำงานขยับควบคู่กันไปครับ
ขอย้อนกลับมาปิดท้ายที่ครอบครัวของคุณพ่อนะคะ
จากข่าวที่ออกมาเนี่ยคือกลุ่มที่ก่อเหตุก็ยอมรับว่า
รุ่นพี่สถาบันเดียวกับตัวเองถูกกระทำต่อหน้าน้าสาว
ก็คือที่เราให้คุณผู้ชมได้ฟังไปนะคะ
ก็เลยมาใช้วิธีเดียวกัน ต่อหน้าแม่ของบิ๊ก

คุณพ่อจริงอีกกี่เดือนนะกว่าน้องจะเรียนจบคะ

ก็ฝึกงานถึงสิ้นปีแล้วก็อีกเทอมหนึ่งนะฮะ

น้องเรียนเก่งไหมพ่อ
พูดถึงจริงแล้วนะฮะไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่เห็นอาจารย์บอกว่าถ้าจบแล้วเนี่ยก็จะได้เกียรตินิยมด้วย
ตกลงเรียนไม่ค่อยเท่าไหร่หรือเก่ง ตรงนี้ผมก็ไม่
เพราะผมส่วนใหญ่เขาจะให้เขาไม่ค่อยให้พ่อแม่ดูส่วนใหญ่เขาจะเช็คในเน็ตของเขาเอง
อ่าแล้วเขาไม่ค่อยมาไม่ค่อยคุย
อาจารย์แอบมาบอกพ่อเหรอ

งั้นแปลว่าเขาก็เรียนเก่งสิ

บอกแต่ว่าเดี๋ยวจบแล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์

เขาวาดฝันไว้ยังไงบ้างกับพ่อกับแม่คะ

ตอนที่เขาขายของเนี่ยเขาก็มีไอเดียของเขา
เขาบอกจบมาเนี่ยเดี๋ยวรับรองว่าเด็กไอเดียเขาเนี่ย
จะทำให้พ่อกับแม่สบายเลย

ไม่ต้องมาขายแล้วพ่อก็ไม่ต้องขับแท็กซี่
เขามีไอเดียเขาแต่ตอนนี้เขายังไม่บอก

คุณแม่เป็นไงบ้างคะตอนนี้ตอนนี้

แต่ก็จริงแล้วคุณแม่เขาก็อยากให้จับให้ได้หมดนะ

แล้วคุณพ่อเป็นไงบ้างหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อตุลาคม

ก็คือแต่ก็อยากจะจับคนร้ายให้ได้หมด
แล้วก็จะได้รู้ว่าคือตัวจริงหรือไม่ตัวจริง

แล้วก็ ถ้าเกิดจับได้เรื่องมันอาจจะ เบาบางไปบ้าง
ผมว่านะเพราะว่าคนทำผิดถูกลงโทษอีกฝ่ายหนึ่งก็คงไม่กล้า นะฮะ

ก็การลงโทษมีผลอยู่แล้วครับ การบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ

คุณพ่อเดี๋ยวรอติดตาม

ตำรวจก็บอกว่ายังต้องจับอีกนะคะแล้วก็
ดิฉันไม่ทราบว่าจะมีการขยายผลมีอะไรใหญ่กว่านี้ไม่ทราบ
เดี๋ยวรอตำรวจแต่ยังไงตำรวจยังไม่หยุดแน่นะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันต่อเนื่องกันแบบบางนะคะ
แล้วก็เป็นสาเหตุของอาชญากรรมที่ มันต้องใช้หลายหน่วยงานนะคะ
ไม่ใช่ภาระตำรวจมาปลายทางเมื่อเกิดเหตุแล้วจริง
แล้วก็ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คดีอื่นยังต้องตามอยู่นะคะ
แต่ว่าคดีนี้ทำให้เราเห็นได้ว่าความผูกโยงเรื่องของ
สถาบันที่แตกต่างกันเป็นสาเหตุได้
ที่ทำให้ทำร้ายกันถึงชีวิต
ทีนี้จะแก้ไขปัญหากันอย่างไรไม่ใช่ตำรวจเท่านั้นแล้วล่ะนะคะ

นะให้คุณพ่อคุณแม่จิตใจเข้มแข็งเร็วนะคะ
ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณภาคภูมิแล้วก็คุณเขมมาสอนรออยู่แล้วนะคะ